อยู่พอกลับมาเจอชายแปลกหน้า

นอนนับที่แล้วมีอะไรกับแฟนสาวเราด้วยฮะ
เหตุการณ์นี้เดือดปุดปุดจริงครับ

แม่นแม่นลูกผู้ชายคุยกัน
ครับ ผมผม ผมคือว่าครับผมผมก็
รู้เด้เพราะว่าเขาบอกเป็นความว่าสุด เหี้ย ห้องนี่กูจ่ายให้มันซุเดือน
ค่าอยู่ค่ากินกูจ่ายให้มันตลอด

ชื่อกูจังสิ

การรายนี้มีแต่คนบอกว่าพี่พี่นะหัวใจพี่นี่มันน้ำแข็งของแท้เลยนะ
พี่นี่ใจเย็นเหลือหลายจริงมาจาก ติ๊กต็อก ของทิติสันเป็นอดีตทหารเกณฑ์
มาจากจังหวัดยะโสธรฮะพอเจอเรื่องราวเรื่องนี้ก็ร้อนแรง
คือเรื่องมันร้อนแต่พี่เนี่ยพยายามจะสะกดอารมณ์ไว้
ไม่ทำร้ายร่างกายไอ้เจ้าหนุ่มคนนั้นและไม่ทำร้ายร่างกายผู้หญิง
เหตุการณ์นี้เอาล่ะพี่คนจริงว่ะพี่นี่คนจริงจริงฮะ
แต่ว่าเข้าใจเลยว่าความโกรธเนี่ยมันยังพุ่งพ่านอยู่ถีบประตูปุ้ง
พังเลยเฮ้ยประตูเบาไม่เบานะประตูไม่เบา
แต่พี่เขาเนี่ยมันร้อนระอุแล้วถีบไปเต็มแบบนี้
ทั้งคู่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมันก็จ่อยจ่อยเพราะว่าจำนวนด้วยหลักฐานกับเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วนะเมื่อหนึ่งพฤษภาใช่ไหม

เป๊ะเลยหนึ่งพฤษภาสองปีเป๊ะเลยยังแฮปปี้กันอยู่เลย
และงานนี้เนี่ยเพิ่งฉลองหนึ่งพฤษภาครบรอบความรักสองเราสองปีพอดิบพอดี
กลับมาเจอเหตุการณ์ครั้งนี้มันเจ็บสะท้านหัวใจ
เหลือหลายจริงแล้วยังไงฆ่าเหรออืม

ไม่ต้องไปทำร้ายอะไรเขาฮะทำยังไงดี

อะไรที่เคยเป็นความรักผูกพันกับผู้หญิงคนนี้
ลืมมันไปซะทำแบบนี้แล้วมีความสุข
เผารูปเผาเสื้อเผาทุกสิ่งเผาทุกอย่าง
เผาที่เตาอ้างโล่เอาแบบนี้ด้วย
แล้วไฟนี่สถานควันกระจายน้ำตาไหลไหลในใจ
แถมให้ด้วย เผาพริกเผาเกลือ โอ้โห
นี่โอ้โหมีโรยเกลือแบบ โรยแบบนี้ด้วย
นี่คือเหตุการณ์ที่สะท้านหัวใจหลายต่อหลายคนดูแล้วบอก

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เข้าใจเต็มหัวอกเลยฮะ
ว่าพี่คงคงจุกแบบเจ็บจริงกับเหตุการณ์ที่เปิดห้องเช่า
และสาวเอาใครก็ไม่รู้มานอนด้วยครับ